สำหรับบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงในค่ำคืนนี้นะครับ
จากประชาชนที่ได้เดินทางไปกราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
ก็ยังมีประชาชนหลากหลายอาชีพนะครับ
ได้ใช้ความถนัดของตัวเองมาเป็นจิตอาสา
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง
เราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานจาก
หลวงครับ ตลอดค่ำคืนนี้ยังมีประชาชนเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงกันอย่างเนืองแน่นนะครับเช่นเดียวกันกับจิตอาสาที่คอยเดินทางมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตลอดเส้นทางครับ ในช่วงค่ำที่ผ่านมายังมีประชาชนเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงเพื่อขึ้นกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่องครับโดยบรรยากาศบริเวณโดยรวมนั้นยังมีจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตลอดเส้นทาง
เช่นเดียวกันกับกลุ่มทำดีวนไปนะครับ
นำแบตเตอรี่สำรองนับสิบเครื่อง
มาให้บริการประชาชนภายใต้โครงการ
ชาร์จกำลังใจเติมพลังไฟฟรี
ที่บริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรี
ซึ่งได้ทำอย่างนี้มาตลอด สามสิบ วันที่ผ่านมาแล้วครับ

แล้วก็รู้สึกว่ามันจำเป็นมาก
แล้ววันนั้นก็มีพวกสมาชิกจากต่างจังหวัด

เขาก็ตามเพื่อนไม่ได้เพราะเหมือนกับ

แล้วแบตมันจะหมดอย่างเร็วมากในวันนั้นนะครับ

ส่วนใหญ่ก็ตามเพื่อนไม่เจอหาไม่เจอ
เราก็รู้สึกว่าโทรศัพท์มันสำคัญมาก

มันน่าจะช่วยเขาได้เยอะแล้วที่สำคัญเนี่ย

มีแบตสำรองที่บ้านอยู่ประมาณสี่ตัว
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาของที่เรามีอยู่

ซึ่งเป็นความพอเพียงอะครับ
ไม่ต้องซื้อหาอะไรเพิ่มเติม

นอกจากนั้นนะครับบริเวณกองอำนวยการ

ทุนทรัพย์ส่วนตัวจัดทำโปสเตอร์เก้าคำที่พ่อสอน

พระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า

มาจัดทำเป็นโปสเตอร์จำนวนหนึ่งหมื่นแผ่น
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมาที่นี่ครับ

ท่านปฏิบัติได้จริงนะคะ

ปฏิบัติตาม

โปสเตอร์นี้ไม่ได้แจกแค่สนามหลวงค่ะ
แจกตามโรงเรียนด้วยนะคะ
เพื่อที่จะให้เด็กทุกคนเนี่ย

มีพระราชกรณียกิจยังไงก็อยากให้โปสเตอร์นี้เป็นตัวแทนว่า
คำสอนของในหลวงที่เคยมีไว้เนี่ยเด็กจะได้เอาไปปฏิบัติในอนาคตอะค่ะ
ขณะที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่เดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
ตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าและระมัดระวังเรื่องการพูดคุยกับคนแปลกหน้านะครับ
เนื่องจากพบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามากับประชาชนที่เดินทางมาที่นี่แล้วครับ
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วไม่มีที่พัก
สามารถไปลงทะเบียนขอพักค้างคืนได้ที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครครับ
ซึ่งก็จะมีรถสาธารณะคอยให้บริการรับส่งตลอดทั้งวันครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวง